พี หลายต่อหลายคนก็ตั้งแง่ดักคอไว้ก่อนแล้ว
ไฟเซอร์อเมริกา ล้านห้ามา ค่ะ
อยากให้บุคลากรทางการแพทย์อันนี้เข้าใจได้

ไปไปมามีดราม่าเกิดขึ้นเนี่ย
หลายคนโดยเฉพาะคนในแวดวงไฮโซฮะ

อยู่ดีแกก็โพสต์ว่าฉีดไฟ
นั่นนั่นเข็มใช่ไหมคะ คือฉีดฉีดที่บ้านเนี่ยนะมีเจ้าหน้าที่มาฉีดไฟเซอร์ที่บ้านบอกเอาแล้วเนี่ย
เขาด่ากันขมทั้งเมืองไงเขา ดักคอไปแล้วยังกล้าฉีกเหรอสุดท้ายแล้วชัญญาธรรมดาไฮโซสาวต้องออกมายืนยันเรื่องนี้ว่าฉีดไฟเซอร์แล้วแต่ไม่ใช่บ้านเราประเทศ ค่ะ
ฉีดที่ไหนอะต่างประเทศ ไม่ได้อยู่เมืองไทยนานแล้ว ต่างประเทศเขาเขาบอกคุณธัญญาบอกเอง ต่างประเทศเอ้ยคุณคุณเห็นอะไรเหรอ ต่างประเทศจริงเหรอ อ๋อเจ้าตัวบอกต่างประเทศ

ไปจับโป๊ะชัญญาคุณต้องพูดความจริงนะ

เพราะคนดูม่านม่านไทยไม่เหมือนม่านต่างประเทศเหรอ?

ดังนั้นหากคุณชัญญามั่นใจว่าคุณอยู่ต่างประเทศคุณไลฟ์เลย

ต่างคนต่างมีการตั้งแง่ว่าการที่คุณชัญญาออกมาแบบนี้เหมือนร้อน

เหมือนร้อนตัวเหมือนร้อนระอุอะไรแบบนั้นนะฮะ
เพราะว่าการที่มีการฉีดไฟเซอร์ก่อนใครเพื่อนเนี่ย
อันนี้คนเขาดักคอไว้แล้วยังมีปัญหาอีก

ขนาดนั้นไม่มีใครหรอกที่เขาเชิญเจ้าหน้าที่

จะมีเหรอคนไทยที่จะทำแบบนี้
ไปแย่งไฟเซอร์บุคลากรด่านหน้าฉีดจะมีจริงเหรอ?
ไม่แน่ใจคุณชัญญาโดนตั้งแง่

ไฮโซแป้งนี่เป็นหลานสาวของบ้านกระทิงแดงฮะ
เลยยืนยันว่าอยู่เมืองไทยและยังไม่ได้ฉีดไฟเซอร์แต่ประการใด
นี่คือเรื่องราวเบื้องต้นของไฟเซอร์ที่มาแล้วหนึ่งล้านห้าแสนโดสนะครับ